คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มหาสารคามกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าสุดจะทนแล้วทนไม่ไหวแล้วนะคะ
พระสงฆ์แบบนี้ยังมีอยู่ในพื้นที่อีก
เสพยาบ้าเสพยาเสพติด

สุดท้ายไปแจ้งความแล้วก็ไปบอกฝ่ายปกครองของมหาสารคาม
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปแบบนี้ค่ะ
ปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจสพท่าตูมไปตรวจค้นภายในวัดนี้
วัดป่าสโมสรบ้านท่าตูม
อยู่พื้นที่หมู่สามตำบลท่าตูมอำเภอเมืองมหาสารคาม
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยดีใจมากเลยนะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เพราะว่าพอไปถึงไปพบกับพระสุพศฐานวีโร
อยู่ที่บริเวณกุฏิตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
แล้วก็แสดงตัวขอตรวจค้นคุณค่ะ
อาการตกอกตกใจลุกลี้ลุกลนทำท่าลักษณะเหมือนมีพิรุษ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอตรวจปัสสาวะ
แต่พระสุพศบ่ายและเบี่ยงบอกว่าไม่ไม่ปวดปัสสาวะ
พอเข้าห้องน้ำคุณขาดันหัวหมออีกไปเอาน้ำจากก๊อกอะค่ะ
มาใส่เทใส่ชุดตรวจ โอ้ตำรวจเขารู้เจ้าหน้าที่เขารู้
เจ้าหน้าที่บอกว่าผมมีประสบการณ์เอาแบบนี้ให้ดื่มน้ำเลย
ให้พระสุพธดื่มน้ำดื่มจนกระทั่งปวดปัสสาวะ
และปัสสาวะออกมาพอตรวจปุ๊บไม่เหลือค่ะสีม่วงนะคะ
ทีนี้สอบถามพระสุพศยอมรับสารภาพบอกว่า
เสพยาบ้ามาแล้วสามวันเสพครั้งละครึ่งเม็ด
โดยยาบ้าก็ซื้อมาจากกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ
ราคาเม็ดละสองร้อยบาทเจ้าหน้าที่ก็เลยค้นตัว
ตรวจกุฏิเพิ่มเติมไปพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
ที่ ยังเสพไม่หมดอยู่เลยอยู่ในกระดาษฟอยไฟแชค
แล้วก็ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวพระสุพจน์
ลาศิขาบทต่อ เจ้าอาวาสวัดป่าสโมสรบ้านท่าตูม
จากนั้นก็คุมตัวจากสมณเพศกลายเป็นคารวาสแล้ว
แล้วก็เลยคุมตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ